ราชประสงค์เวลาสี่โมงเย็นนะครับ สถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านดูนะครับว่าณขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับมีภาพจากทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับท่านผู้ชมครับ ที่แยกราชประสงค์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะฮะว่าภาพในพื้นที่ณขณะนี้เป็นอย่างไร จะเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยทยอยเดินทางมาตั้งแต่ช่วง บ่ายๆแล้วนะครับ และในขณะนี้นี่เป็นพื้นที่แยกราชประสงค์นะครับ มีกำลังเจ้า
ที่ตำรวจเข้ามาตรึงกำลังดูแลพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ แต่ว่าที่สุดแล้วนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินทางกันมาเนี่ยก็สามารถมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็มีแกนนำบางส่วนนะครับที่ยังไม่ได้ถูกควบคุมตัวไปตั้งแต่วันที่สิบสามกับสิบสี่นะครับ ก็มาอยู่ที่ เวทีแยกราชประสงค์นะครับตอนนี้ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเป็นหนึ่งในผู้สื่อข่าวที่อยู่

สดๆในขณะนี้นะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกราชประสงค์ที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรสองห้าหกสามนั้นมีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าบริเวณแยกราชประสงค์ราชประสงค์ในขณะนี้คลาคล่ำไปด้วยเหล่ากลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรสองห้าหกสามนะคะซึ่งมีการพยายามที่จะนำเอารถเวทีปราศัยชั่วคราวนะคะเข้ามาในบริเวณพื้นที่การชุมนุมซึ่งสามารถดำเนินการแล้วเสร็จสิ้น
แต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ คนที่อยู่บนเวทีปราศัยนั้นก็คือไม้ระยองนะคะ ซึ่งก็คือนายพานุพงษ์จาดนอกนะคะ ที่กำลังปราศัยอยู่บนเวทีปราศัยชั่วคราวกลางแยกราชประสงค์ มีการปราศัยย้ำถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมสามข้อตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้ว ข้อที่หนึ่งนั้นก็คือรัฐสภาต้องเปิดประชุมวิสามัญทันทีเพื่อรับร่าง
ไขรัฐธรรมนูญฉบับฉบับของประชาชน ข้อที่สองขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีลาออก และข้อที่สามก็คือการปฏิรูปสถาบัน ทั้งหมดนั้นถูกกล่าวโดยไม้ระยองนะคะ หรือนายพานุพงษ์จาดนอก ที่เขาประกาศตัวเองว่าจะเป็นคนสุดท้ายที่จะออกจากพื้นที่การชุมนุมแห่งนี้ ไม่เกรงกลัวหากว่าจะถูกจับกุม เพราะว่ามวลชนทุกคนที่แยกราชประสงค์ ก็คือแกนนำผู้ชุมนุม

คลาคล่ำไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษดรและกำลังกระจายพื้นที่ไปยังจุดต่างๆนะคะ
ซึ่งตัวของแกนนำในขณะนี้ยังไม่ปรากฏนะคะว่าเป็นแกนนำที่เป็นแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนอกจากไม้ระยองหรือนายพานุพงศ์จากนอกแล้วจะมีบุคคลกลุ่มใดที่จะขึ้นมาเป็นแกนนำบ้างค่ะ
ส่วนสถานการณ์ในขณะนี้นะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะว่าการควบคุมการดูแลความเรียบร้อยนั้นก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามที่จะเข้ามาควบคุมพื้นที่แต่ก็ได้นำกำลังออกจากพื้นที่ไปเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาและไปอยู่ในที่ตั้งก็คือบริเวณของแยกประตูน้ำมีรถควบคุมผู้ต้องขังมีรถเรื่องของรถกระจายเสียงแต่ทั้งหมดนั้นยังคงอยู่ในที่ตั้งไม่ได้มีคำสั่ง
ให้ดำเนินการใดค่ะวิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากแยกราชประสงค์ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ครับจุดที่ผมยืนอยู่คือบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ยังคงมีตำรวจควบคุมฝุงชนคอยยืนตรึงกำลัง
เตรียมพร้อมรับคำสั่งหากมีคำสั่งที่จะให้เริ่มเคลื่อน
หรือเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณรอบๆ
ซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะเห็นได้ว่ามีมวลชนนะครับเริ่มทยอยเดินทางมา
ซึ่งเวลานี้ครับอยู่ประมาณที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่ครับเลิกงาน
นักเรียนนักศึกษาเลิกเรียนนะครับก็จะเริ่มทยอยเดินทางตามเข้ามานะครับ
ซึ่งขณะนี้ครับตอนที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นะครับมีชายเสื้อขาวนะครับ เดินตะโกนนะครับ
มีรถสลายการชุมนุมและรถควบคุมผู้ต้องหานะครับหนึ่งคัน
และรถควบคุม จอดอยู่สองคัน
เตรียมพร้อมรอรับคำสั่งหากมีคำสั่งให้เริ่มปฏิบัติการ
ซึ่งตอนนี้ครับก็จะเห็นได้ว่า มวลชนส่วนใหญ่ที่เดินเข้ามา
ส่วนใหญ่จะเป็น วัยรุ่นนะครับแล้วก็ นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในเครื่องแบบนะครับ
พยายามเดินเข้าไปรวมกับกลุ่มผู้ชุมนุม ด้านในบริเวณสี่แยกราชประสงค์กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้ครับ ตำรวจนะครับก็ยังคงที่จะตรึงกำลัง
และก็ยังไม่มีคำสั่งให้กระทำการใดหรือเปลี่ยนแปลงนะครับ
ก็ยังคงตรึงกำลังโดยบริเวณหน้าประตูสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ยังคงปิด
แต่ ข้ามเข้าไปบริเวณรั้วทางด้านหลังนี้นะครับก็จะมีรถ เครื่องขยายเสียงนะครับ
จอดอยู่หากมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะใช้รถนี้ประกาศให้ผู้ชุมนุมได้รับทราบนะครับ
ซึ่งหลังรั้วประตูนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
พันตำรวจเอกกิษณะพัฒนาเจริญนะครับได้นำแผ่นป้ายนะครับ
ที่มีข้อความระบุเกี่ยวกับการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะนะครับ
นำมาติดไว้บริเวณที่รั้วเหล็กที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
บริเวณนี้นะครับที่กำลังยืนตรึงกำลังอยู่นำมาติดเพื่อที่จะแจ้งข้อกำหนดนะครับ
ว่าการกระทำลักษณะชุมนุมในที่สาธารณะแบบนี้ผิดต่อพระราชบัญญัติการชุมนุมนะครับ
โดยทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ออกมาชี้แจงนะครับว่า
เดี๋ยวจะขอให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ทำงานท่ามกลางที่มีประชาชนที่พยายามเดินเข้าสู่พื้นที่ด้านในสี่แยกราชประสงค์
ก็เดินมาบันทึกภาพเป็นระยะนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดที่ มวลชนนะครับจะพยายามที่จะฝ่าวงล้อมเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งทางกลุ่มใหญ่ที่ชุมนุมกันอยู่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ ก็ พร้อมใจกันตะโกนว่าให้ปล่อยเพื่อนของเรานะครับ
และก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไป ย้อนกลับไปนะครับมีเยาวชนสวมใส่หน้ากากสีขาวนะครับ
มาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับและกราบที่บริเวณ รั้วของเจ้าหน้าที่นะครับ
บอกให้ปล่อยเพื่อนของเราครับซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่มีคำสั่งอะไรออกมาจากทางด้านในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดครับครินทร์ กมุลโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ขอบคุณครับคุณครินครับคุณครินเป็นหนึ่งในทีมข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับอยู่ที่บริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ละแวกแยกราชประสงค์นะครับ